บอกเลยทั้งคนในรถเนี่ยตกอกตกใจช็อกไปหมดเลย
เพราะจู่เจ้าตัวนี้ก็หล่นโผล่ลงมาที่หน้ากระจกรถ
ถ้าเป็นเราอยู่ในรถจะทำยังไง

ตอนเวลาแบบโพเพรถติดอย่างนี้

ดิฉันไม่รู้ว่ามันหล่นลงมาหรืออยู่ดีมันพลวดมาจากใต้กระโปรงรถหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้ามันหล่นจะหล่นจากไหนคุณเขา

แล้วเออ งูไหลลงมาจากทางด่วน คือคือทางด่วน โอ้ย

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งนะ
ก็ผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านนี้เขาก็ขับรถของเขามาเรื่อยเนี่ย

โผล่ขึ้นมาหน้ากระจกรถภาวะกันทั้งคันรถเลย
คือถึงแม้จะตัวไม่ใหญ่แต่งูไง

ถ้ามันมุดมุดลอดมาแพร่ในช่องแอร์ทำไง

แล้วจะกดที่ปัดน้ำฝนก็ยังไงอะได้ไหมอะ เดี๋ยวยิ่ง

มันกระเด็นไปรถข้างทำไม

ปาดไปปาดมาเข้ารถมอเตอร์ไซค์

ชาวเน็ตเข้ามาดูแล้วโหตกอกตกใจกันยกใหญ่

หน่อยเหรอว่าจับงูออกไปยังไง

เจ้าของก็เลยมาตอบด้วยความฉุนเฉียวว่า
ไปไปคุยกันเองไป

ทำไมไม่ ถามว่า งูไป ได้หรือ ยัง แล้ว ทำไมไม่บอกว่า ปลอดภัยหรือ เปล่า
ก็เขาไม่ได้บอกมาเรื่องอื่นเลย
เขาขอแค่ทะเบียนรถก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกของคุณกัญญากรนะคะ
เรื่องนี้ไม่รู้เลยว่างูมาจากไหนแล้วจับงูได้ไหม
แต่เราไม่ได้ให้โฟกัสว่ามันมาจากไหนแล้วจับได้ไหมไง
เราให้โฟกัสที่คอมเมนต์ชาวเน็ต

เอองานนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันเพราะว่า

เจองูอยู่กลางถนนขดอยู่กลางทางอย่างนี้
ตกใจทำอะไรไม่ถูกโทรเรียกกู้ภัย
แต่กู้ภัยมาช่วยไม่ได้เขาก็เลยต้องเป็นกู้ภัยซะเองค่ะ
เฮ้ยจอดจอดอย่าเข้าไปใกล้ดิ เฮ้ยมันจะตายหรือเปล่าเจ๋ง ให้ผมทำไงผมกลัวงู ช่วยยังไงอะ อุ้ยช่วยมันดิ เฮ้ยไม่รับเรื่องได้ขนกูลุก
หมดแล้วเนี่ยมันยังไม่ตายเนี่ยทำไงอะ เขาบอกว่ามันเหมือนงูมันเขาบอกว่างูมันเหมือนกำลังเดินทางมันไม่สามารถมาจับให้เราได้ ต้องเจอในถนนอะ งูกำลังเดินทาง
เข้าข้างทางก่อนไหมลากเข้าข้างทางก่อนเดี๋ยว
รถมา อย่าเพิ่งให้รถผ่านตังเร็วมอสรีบเล่าดิ ไอ้ข้างทางนี้ดิ โอ้เอาเร็วรถรถหยุดก่อนรถหยุดก่อนเร็วรถหยุดแล้ว
ไอ้ไปเอาเข้าข้างทางกลางฟุตบาทมึงบ้าหรือเปล่า
เฮ้ยตัวก็ลื่นซะด้วย
ไอ้มอสเบาๆหน่อย
ตายแล้วแน่เลย โอ๊ย

งูใช่ไหม ใช่ โอ้ย
ตายเพราะถูกลากนี่แหละนะคะ
คุณดูเหตุการณ์นี้มันก็น่าหวาดเสียวจริง
งูมันนอนขดอยู่กลางถนนแล้วก็มีรถวิ่งสวนวิ่งทับไปอะ
นะคะก็ยังดีที่ไม่เอาล้อเนี่ยเหยียบมันเลยเต็มนะ
แต่ทีนี้ เจ้าของคลิปเนี่ยเห็นแล้วบอกอุ๊ยสงสารมันเหมือนกัน

ก็เลยลงจากรถมาเอาทำใจดีสู้เสือนะคะ
แล้วโทรหากู้ภัยแต่กู้ภัยบอกมาช่วยไม่ได้

ทีนี้ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะแล้วมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกก็เลยลงไป
ช่วยกันแบบเหมือนกับว่ากั้นทางไว้ก่อนไม่ให้รถผ่านมา
แล้วก็มีแบ่งหน้าที่กัน
คนหนึ่งถ่ายคลิป อ่าอีกคนหนึ่งเอาไม้มาแล้วค่ะ เอ อ พี่มอสมาแล้วจ้า อะไปเลยมอสมอสเคลียร์สิเคลียร์เคลียร์ไปข้างทาง เอออีกคนนึงบอกโบกรถให้รถไป ทำหน้าที่กันแบ่งกันแบบนี้เลยนะคะ เออ เออ เฮ้ย ผู้กล้าของเรา พี่ มอสพี่มอสมอสจัดการเลยมอส เฮ้ยพี่มอสมาอะ เออ แต่ตอนแรกดูเหมือนมอสไม่เข้าใจ มอสเขี่ยไปกลางถนน มอสเขี่ยเข้าเกาะกลางแล้วสุดท้ายมอสก็เข้า
ใจใหม่ เคลียร์ออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะโอ้โหกว่าจะช่วยได้ทุลักทุเลพอสมควรแต่ก็ต้องชื่นชมภารกิจนี้ของหนุ่มๆผู้กล้าหาญนะคะแม้ไม่ใช่กู้ภัยแต่ก็กู้งูได้สำเร็จนะปรบมือให้เลยนะคะอย่างน้อยมันก็หนึ่งชีวิตอะ เออมอสเบาๆ
เพราะละคนเชียร์กับคนทำเนี่ยมันคนละคนจริงนะคนเชียร์ก็เชียร์ได้จังเลยอะมาทำเองมากมา